เมื่อวานนี้นะคะเกิดเหตุการณ์เรือล่มที่บริเวณท่าน้ำนะคะของวัดสนามชัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำทีมกู้ภัยต่าง
ก็พยายามที่จะค้นหาผู้ที่สูญ หายนะคะซึ่งยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ อืม ครับ
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะคะจากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดสนามชัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เชิญค่ะ ครับ ค่ะ
ภารกิจการดำเนินการค้นหาร่างของผู้สูญหาย
จากเหตุเรือล่มบริเวณวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้นะคะดำเนินการต่อเนื่องล่วงเข้าสู่วันที่สองแล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้ภารกิจเริ่มดำเนินการตั้งแต่เวลา
นาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้มีการระดมทีมนะคะแล้วก็ประชุมวางแผน
เพื่อที่จะปูพรมออกค้นหาร่างของผู้สูญหาย
แบ่งเป็นสามทีมค่ะในส่วนของบริเวณเรือโป๊ะเรือแล้วก็ลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ขณะที่ยอดของผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่สิบสี่คนค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ได้ประชุมวางแผน
การค้นหาร่างผู้สูญหายจากเหตุเรือล่มในแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โดยวันนี้ได้มีการกระจายกำลังนะคะแบ่งออกเป็นสามทีม
ละประมาณสี่คนคือทีมค้นหาบริเวณเรือบริเวณโป๊ะเรือ
และบริเวณคุ้งน้ำที่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
โดยจะสลับเจ้าหน้าที่ออกค้นหาใช้เวลาประมาณทีมละสามสิบนาทีนะคะ
แล้วก็กลับเข้ามาเปลี่ยนทีมใหม่เพื่อออกไปค้นหา
เนื่องจากคาดว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวพัดพาร่างไป
ส่วนกระแสน้ำวันนี้นะคะยังคงพบว่าไหลเชี่ยวอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการค้นหาเป็นพิเศษ
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เองด้วย
ขณะที่ยอดของผู้เสียชีวิตล่าสุดนะคะตอนนี้อยู่ที่สิบสี่คน
ผู้สูญหายล่าสุดจาก สิบสาม เพิ่มเป็น สิบห้า คนนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าการค้นหาวันนี้น่าจะพบร่างของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ